คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันอลวนอลเวงกันดูถ้าจะไม่จบและไม่รู้ด้วยว่าเดี๋ยวมันจะไปจบตรงไหน
อย่างที่เราพูดกันไปเล่ากันไปเรื่องของหวยอลเวงที่ดูเหมือนการถูกรางวัลที่หนึ่งครั้งนี้มันจะกลายเป็นทุกขลาภหรือเปล่า
ทำให้ดูครอบครัวไม่สงบสุขเอาซะเลยค่ะ
ก็คือเรื่องของนางดาวกับคุณพี่มณิษฐ์จำได้ไหมเรื่องนี้
หลายคนบอกเฮ้ยมันจะกลายเป็นมหากาบหวยหรือเปล่าแล้วมันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
ดิฉันไม่อยากฟันทงว่ามันเป็นความอลละเวงแบบรักสามเศร้าหรือสี่เศร้า
เพราะมันดูแล้วมันมีหลายคนมาเกี่ยวพันธุ์ด้วยกับครอบครัวนี้
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะพี่มนิดนะคะ คนที่เนี่ยตอนนี้กำลังเป็นข่าวแล้วหลายคนชื่นชม
แหละเจ้าตัวบอกล่าสุดจะแจ้งความแล้วนะ เอายังไงล่ะ
ก่อนหน้านี้บอกยังไงก็ไม่แจ้งกลัวเดี๋ยวเมียโดนจับ
ตอนนี้บอกเดี๋ยวจะแจ้งความกับตำรวจสภธวัชบุรีค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดให้ดำเนินคดีกับนางดาวเมียรักฐานยักยอกทรัพย์
เอาเงินคืนนะแต่บอกอย่าไปทำอะไรเมียผมนะ
เอาเงินคืนอย่างเดียวเออแล้วพี่มณิษฐ์เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
บอกตอนแรกไม่อยากแจ้งความหรอกนะวันก่อนอะ
เอาวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นแหละดาวโทรมาแล้ว
บอกว่าขอให้ยุติการให้ข่าวและยุติความเคลื่อนไหวต่าง
เดี๋ยวขอเวลาสักวันสองวันเดี๋ยวจะกลับมาบ้าน
เอาเงินมาคืนให้หมดเลยแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปกับผู้ชายคนอื่น
แต่แหมวันนั้นมีวันหนึ่งไปออกรายการดังอะ
ลูกชายพูดไม่ดีโอ้ไม่พอใจ
หนีไปเพราะความโกรธและ ทีนี้พี่มณิษฐ์บอกเอางี้
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ก็ด้วยความรักความผูกพันที่อยู่กันมานาน
นานเกือบสามสิบปีก็เชื่อใจยอมค่ะ
สุดท้ายพอติดต่อกลับไปหานางดาวเมียรักปิดเครื่องติดต่อไม่ได้แล้ว
คราวนี้พี่มณิษฐ์บอกฉันมั่นใจแล้วฉันถูกหลอกอีกแน่
คงอยากจะหนีไปใช้ชีวิตกับผู้ชายคนอื่นมากกว่า
ในเมื่อเมียไม่มีความจริงใจก็ตัดสินใจแจ้งความจะให้เอาเงินมาคืน
เอาจริงผมไม่อยากให้เมียติดคุกติดตารางนะ
ถ้าได้เงินคืนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกที
อาจจะถอนแจ้งความถ้ามันทำได้ก็เห็นแก่ที่อยู่ด้วยกันมานาน
แล้วถ้าเกิดว่าเมียเกิดไม่มีที่ไปขึ้นมาก็เดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ

ใช่แล้วแกบอกว่าแกสงสารลูก
อย่าลืมแกบอกตอนนี้ลูกอายเพื่อนไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
เพราะว่ากลายเป็นข่าวแบบนี้ลูกบอกอยากจะไปอยู่กรุงเทพไปเรียนที่อื่นก็เลยขอเถอะดาวเราเห็นใจลูกบ้าง มาเด้อดาวเอ้ย ลูกอยากอายคนแล้ว ลูกไม่ไปโรงเรียนแล้วนี่ลูกสาวคนเล็กก็บอกว่าหนูจะไม่เรียนแล้วหนูอายเพื่อน
พ่อไม่อายแต่หนูอายหนูจะไปกรุงเทพไม่ยอมโทรมาเลยครับเขาปิดโทรศัพท์เงียบเลยที่จริงผมก็ไม่อยากแกล้งหรอกครับแต่ว่าทีนี้ พวกพี่น้องเขาบอกว่าต้องแกล้ง

คืนไม่ได้ ผมก็เลยอย่างนั้นก็แจ้งความไว้ก่อนครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเหมือนคุณดาวเองก็ออกมายอมรับว่า
จริงลอตเตอรี่ก็เป็นของพี่เขาแหละ
แล้วก็มีปัญหากันก็เดี๋ยวจะเอามาคืนกันจะมาอยู่กันเป็นผัวเมียกันเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
แต่จะบอกว่ามันก็เป็นการพูดกลับไปกลับมา
เราก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจริงตรงไหนด้วยนะ เออนะคะ มันยังไงมันยังไง
ทีนี้นะคะทางด้านของพี่ชายแท้ๆของนางดาวกันบ้างแม้พูดถึงครอบครัวของฝ่ายผู้หญิงบ้าง
ในเพนค่ะอายุห้าสิบห้าปีก็เอาจริงก็เท่ากับว่าเป็นพี่เขยของพี่มณิษฐ์เขานะ
บอกว่ารู้แล้วนะว่ามณิษฐ์น้องเขยไปแจ้งความ
เห็นด้วยพูดอย่างนี้เลยไปแจ้งความเลย
เพราะอะไรอยากให้ดาวกลับมาคุยกันว่าจะเอายังไง
แบ่งเงินให้ลงตัวสงสารหลานเอาเงินมาให้หลานก็ได้
แล้วหลานต้องมารับสภาพแบบนี้ต้องอายเพื่อนอีก
แล้วบอกต่อด้วยนะบอกว่ามณิษฐ์นะถ้าสุดท้ายนะต้องเลิกรากับน้องสาวของเขา
เขาบอกเลยว่าเขาอยากให้มณิษฐ์อยู่ที่เดิมที่บ้านด้วยกันอย่าไปไหน
เพราะตัวมณิษฐ์เป็นคนดีแล้วรักน้องสาวรักครอบครัวรักลูกมาก
ส่วนน้องสาวผมพูดเลยนะอยากจะไปกับใครก็เชิญ
โอ้โหนี่ครอบครัวไม่มีใครเข้าข้างนางดาวเลยนะคะ
ส่วนของข้อดีตอนนี้ตำรวจออกหมายเรียกนางดาวแล้วนะคะ
เพราะว่าอาจจะต้องมาไกล่เกลี่ยคุยกันเรื่องของเงินรางวัลว่าจะให้กันเท่าไหร่เนาะ อืม อืมหลายคนบอก เรื่องเงิน ก็ไม่เข้าใครออกใครเป็นธรรมดาแบบ นี้นะ อล เว เรียกว่า